คุณผู้ชมคะปลายปีที่ผ่านมาต้องบอกว่ามีเหตุการณ์ใหญ่เกิดขึ้นเยอะมากจริง
หนึ่งในนั้นที่เรียกได้ว่าเป็นเหตุสยองส่งท้ายปีก็คือเหตุการณ์ไฟไหม้บ่อนที่ปลอยเป็ดนะคะ
นี่ก็ยังมีผู้สูญหายอยู่อีกเก้าคนนะคะ
ส่วนทางฝั่งไทยมีการยุติการค้นหาแล้วค่ะ
แต่ว่าทางกัมพูชาเองยังมีการประสานแล้วก็ดูแลเรื่องของการค้นหาผู้สูญหายต่อ

ยังคงไปติดต่อสอบถามข้อมูลที่ศูนย์อำนวยการให้ความช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบจากเหตุเพลิงไหม้

ส่วนใหญ่ก็เป็นกลุ่มที่เคยแจ้งชื่อผู้สูญหายเอาไว้ก่อนหน้านี้
หลังจากที่มีรายงานตัวเลขออกมาว่ามีผู้เสียชีวิตทั้งหมดใน ยี่สิบหก คน
ศูนย์หายเก้าคนบาดเจ็บอีกสิบแปดคนนะคะ
นายธวัชชัยบุญแสงประหลัดอำเภออรัญญประเทศจังหวัดสะแก้วบอกว่า
ล่าสุดเนี่ยผู้สูญหายอีกเก้าคนตอนนี้ก็ยังคงหาไม่เจอ
เพราะว่าบางพื้นที่ได้รับผลกระทบจากไฟไหม้ค่อนข้างรุนแรง
ส่งผลต่อโครงสร้างอาคารก็เลยเป็นอุปสรรคในการที่จะค้นหาร่างค่ะ
ขณะนี้ก็อยู่ระหว่างการตัดรายชื่อบุคคลที่พบศพ
แล้วก็ยืนยันผลการพิสูจน์เอกลักษณ์บุคคลแล้วนะคะ
ในจังหวัดสะแก้ว สิบแปด ราย
แบ่งเป็นที่โรงพยาบาลพยุพราชสะแก้วสามราย
โรงพยาบาลอรัญญประเทศสี่ราย

โรงพยาบาลวัฒนานครสามราย
และโรงพยาบาลเกษมราชสามรายนะคะ
โดยเหตุการณ์ไฟไหม้รุนแรงที่บ่อนกาซิโนปลอยเป็ดที่กัมพูชา
เกิดขึ้นกลางดึกยี่สิบแปดธันวาคมค่ะ
อย่างที่บอกว่าผู้เสียชีวิตเนี่ยรายงานออกมาอยู่ที่ ยี่สิบหก ศพ
เสียชีวิตในกัมพูชา ยี่สิบห้า ศพ ในไทย หนึ่ง ศพ
ในจำนวนผู้เสียชีวิตเป็นคนไทยมากถึงสิบเก้าศพนะคะ
คนเนปานหนึ่งศพและไม่ทราบชื่อกับสัญชาติอีกห้าศพค่ะ
ทางการกัมพูชาเนี่ยก็ได้มีการแจ้งให้เจ้าหน้าที่และอาสาสมัครหน่วยกู้ภัยของไทย
ยุติภารกิจช่วยเหลือและค้นหาผู้ประสบภัยจากเหตุไฟไหม้
ตั้งแต่เวลาสี่โมงเย็นของวันที่สามสิบธันวาคมแล้วค่ะ
ด้านในอุมเรียไตรนะคะผู้ว่าราชการจังหวัดบันเตียเมียนเจย
ก็ได้มีการกล่าวขอบคุณหน่วยกู้ภัยของไทยที่เข้าร่วมปฏิบัติการตลอด สอง วันที่ผ่านมาด้วย
ขณะที่ภารกิจค้นหาหลังจากนี้ทางการกัมพูชาจะรับหน้าที่ดำเนินการต่อเองค่ะ